มาดูคลิปที่ชาวเน็ตเขาแชร์กัน
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันโอ้โหสนั่นโซเชียล

ว่าเด็กถ้าเกิดนั่งดูข่าวนี้อยู่
พ่อแม่เตือนด้วยว่าพฤติกรรมนี้ไม่เหมาะสมนะคะ
ใช่ค่ะก็คือกรณีที่มีหนุ่มสาวนะคะ
มีเพศสัมพันธ์กันริมหาดชะอำจงครึ่มกลางวันนะคะ
รวมไปถึงอยู่บริเวณร้านอาหารด้วย

ว่ามันไม่เหมาะสมไปเปิดโรงแรมกันไหม
เนี่ยภาพนี้นะคุณผู้ชมเราจำเป็นจะต้องเซ็นเซอร์ไว้นะคะ
ไม่อายฟ้าอายดินอายน้ำทะเลเลยฮะ

เออระบุกันว่าแชร์กันจะคลิป

ก็เป็นกรณีที่มีสองคนนี่แหละนะ

ห่มผ้าร่วมเพศกันอยู่เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เป็นจุดบริเวณจุดชมวิวชายหาดชะอำ

นางสำรานคูณทวีแม่ค้าเตียงผ้าใบ

แล้วก็กระทำอนาจารย์หลายครั้งแล้ว

เพราะว่ามันเสื่อมเสียต่อสถานที่ด้วย
แล้วก็ถือว่าไม่เคารพสถานที่ด้วยนะคะ

เทศบาลเมืองชะอำมารับทราบ

เธอบอกว่าเห็นแบบนี้มาสามครั้งสามวันติดแล้ว
แรกไปทำอนาจารย์บนจุดชมวิว
พอเจ้าหน้าที่ไปต่อว่าก็ขยับหนีออกมา

บอกว่าสองคนนี้เป็นคนไทยนะคะ

ชื่อนายการันสบายดีคนโพสต์คลิป
บอกว่าดูลักษณะของทั้งสองคนนึงแล้วเนี่ยนะคะ

เขาบอกว่าไม่แน่ใจเป็นผู้หญิงด้วยกันหรือเปล่านะ
แต่อีกคนนึงรูปร่างผอมเพลียว

ก็ยังไม่รู้นะว่าเป็นใคร
แต่ว่าทำแบบนี้ก็โดนข้อหากระทำอนาจารย์อย่างแน่นอน